เรื่องกันเลยดีกว่านะคะต้องบอกว่านานทีปีหนค่ะ
จะได้เห็นครูเต้ยอภิวัฒน์นะคะออกอีเวนต์

ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะคะกับเพลงนี้เลย

คือเพลงนี้มันฮอตฮิตมากนะคะนี่แหละค่ะ
เขาจัดเต็มเลยค่ะมีทั้งดีดกีต้านะคะ
โชว์เสียงลูกคอโอ้โหเสียงเพราะมาก
นะคะรวมไปถึงจังหวะลุกขึ้นมาเต้นเนี่ยค่ะ
เพลงฮิตโดดีโด้งของสิงโตนำโชค
จะโยกมันนะคะแล้วก็เป็นตาฮักขนาดไหนนะคะ

โอ้ จริงถ้าเวลาพอดิฉันจะให้ดูบั้นเอวของครูเต้ยด้วยนะคะ

พริ้วมากคุณผู้ชมเต้นเสร็จปุ๊บนะคะ
เต้ยก็มาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ

เพราะว่าอย่างที่ทราบกันโดนแคนเซิลงานคอนเสิร์ต
ก็เลยจะกลับไปบ้านเกิดอยู่กับพ่อแม่นะคะ
แล้วก็ดีใจนะคะที่หลายคนชื่นชมว่าครูเต้ยเป็นลูกกระตันยูนะคะ

คือช่วงปีที่ผ่านมานะคะแม้จะติดโควิดก็ไปทำบุญตามที่ต่างค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากครูเต้ยนะคะ

ถ้าคอนเสิร์ตยกเลิกน่าจะอยู่บ้านครับ

อยู่บ้านก็อาจสิปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆกับครอบครัวครับ

ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่า ยังไงก็ พระคุณพ่อแม่นะครับ
สำคัญที่สุดเสมอนะครับกับคนไหนที่มีโอกาสหรือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว
ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมคนที่มีพระคุณต่อเรา
ไม่ว่าเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าใครก็ตามมาที่มีพระคุณต่อเราอย่างนี้ครับ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่ๆทีมงานช่องไทยรัฐแล้วก็ทั้งทั้ง
ที่แฟนคลับช่องไทยรัฐทุกคนนะครับมีความสุขมากนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ปราศจากโควิดนะครับ
สาธุเพียงนะคะโอ้โหอย่างที่บอกไปตัวจริงเขาแบบยิ้มละมุนมากนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกนี่แหละค่ะความกระตันยูเนี่ยมันส่งผลจริงนะ
จริงนะคะ ดังปังเนาะ
แบ่งปันให้ใครทำให้ใครเนี่ยนะไม่สู้เท่าเราซื้อของแล้วเราไปหาคุณพ่อคุณแม่

เออนะคะดีฝากสวัสดีคุณแม่พี่แจ๊คด้วยนะคะ